มาดูประเด็นที่เราเชิญชวนให้คุณผู้ชมส่งไลน์แสดงความคิดความเห็นกันเข้ามา
กับกรณีการเข้าไปรับการรักษาจากโรงพยาบาลต่างๆโดยเฉพาะโรงพยาบาลของรัฐ
จากกรณีที่ผู้หญิงคนนึงเธออายุ ยี่สิบสี่ ปีปวดหัวมาหลายวันแล้วทำอย่างไรก็ไม่หาย
ตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว

หมอเวรประจำวัน หมอเวรประจำวันพูดเต็ม ถูกต้องบอกว่านี่โรงพยาบาลไม่ใช่เซเว่นให้กลับไปก่อน
บอกว่าเจอแบบนี้ไม่รู้จะทำอย่างไรเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้นางสาวเยาวลักษณ์มาทองอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยปวดหัวอย่างมากไปซื้อยาจากร้านขายยามารับประทานแล้ว
อาการยังไม่ดีขึ้นทีนี้ก็เลยเดินทางไปโรงพยาบาลอรัญญประเทศค่ะ
แต่พอถูกส่งตัวเข้าไปในห้องฉุกเฉินกลับถูกแพทย์เวรซึ่งเป็นผู้ชาย
ไล่ตะเพิดว่านี่มันโรงพยาบาลนะไม่ใช่เซเว่นให้มาใหม่ในวันพรุ่งนี้
ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอปวดหัวมากอะค่ะแล้วมาเจอหมอไล่อีก
ทีนี้ไม่รู้จะไปไหนต่อเลยแล้วก็เสียความรู้สึกอย่างมาก
เช้าวันนี้นะคะทีมงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลคลองสาย
ก็ไปที่บ้านของผู้ป่วยคนนี้แล้วไปดูแลสภาพจิตใจแล้วก็อาการของโรค
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปทำความเข้าใจค่ะ
เบื้องต้นก็ทราบว่าผู้ป่วยเป็นไข้หวัดธรรมดา

สาธารณสุขอำเภอลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเธอค่ะ
ไปสอบถามข้อที่จริงว่าเป็นอย่างไร
ทีนี้นายแพทย์สรวิทย์ยอมรับว่าอันนี้เกิดเหตุการณ์ขึ้นจริง
คือเมื่อคืนที่ผ่านมาเวลาสักประมาณสามทุ่ม
ที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเนี่ย
ตอนนั้นมีคนไข้วิกฤตฉุกเฉินมารับบริการหลายราย
ก็บอกรายละเอียดให้ฟังนะคะว่าช่วงนั้นมีคนไข้ป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมองสองราย

มีคนไข้ป่วยกระดูกต้นคอทับเส้นประสาท

มีคนไข้ป่วยด้วยโรคความดันโลหิตสูง

วุ่นอยู่เลยในการให้การรักษาผู้ป่วยฉุกเฉิน
ตอนนั้นก็มีผู้หญิงที่ป่วย
รายที่เป็นข่าวเนี่ยมาเข้ากันรักษา
มารับการรักษาด้วยอาการปวดศีรษะแล้วก็ไอ

มันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น
ทีนี้เขาก็บอกว่าจากการพูดคุยกับแพทย์เวรเนี่ย
ก็มีอาการป่วยอยู่ด้วยเหมือนกัน
ประกอบกับกำลังเครียดกับผู้ป่วยฉุกเฉิน
มารับบริการพร้อมกันจำนวนมาก
ทีนี้ก็เลยทำให้การปฏิบัติงานไม่เต็มประสิทธิภาพ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโรงพยาบาลอรัญญประเทศ
ก็ขอยอมรับในข้อผิดพลาดเรื่องของการสื่อสาร
ระหว่างแพทย์กับคนไข้ที่เกิดขึ้น
และจะน้อมรับนำไปปรับปรุงระบบและพฤติกรรมการบริการทั้งระบบ
เบื้องต้นนะคะผู้บริหารโรงพยาบาลก็ได้มีการว่ากล่าวตักเตือนด้วยวาจา
ในเรื่องของการสื่อสารกับผู้ป่วยที่มารับบริการไปแล้ว

และยินดีที่จะนำไปปรับปรุงด้วยความเต็มใจค่ะ ล่าสุดเนี่ยรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาขอโทษแล้วนะคะแล้วก็บอกว่าเข้าใจทั้งฝ่ายคุณหมอแล้วก็ฝ่ายคนไข้แต่ก็ยอมรับว่าคุณหมอเองก็ไม่ควรพูดจาแบบนี้นะคะค่ะ